คุณผู้ชมครับเราไปเริ่มดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนเช่นเคยครับที่จังหวัดแพร่มีรถขนส่งสินค้านะครับเขาขับตามรถคันหนึ่งอยู่ครับ
จู่ๆคันหน้าเนี่ยเลี้ยวอย่างกระทันหันครับต้องหักหลบแล้วก็ไปชนกับรถเก๋งอีกคันส่งผลให้รถเก๋งนั้นเสียหลักตกคูน้ำข้างทางไปแต่ว่าโชคดีครับที่คนในรถเก๋งนั้นสามารถหนีออกมาได้อย่างปลอดภัยติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นๆครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองเก้าในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลนาจักรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบรถบรรทุกขนสินค้าส่วนหัวของรถตกลงไปในคูน้ำข้างทางท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก ใกล้กันพบรถเก๋งสีดำจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าถูกชนพังเสียหายเพราะดีที่คนในรถทั้งสองคันได้รับ
บาดเจ็บเพียงเล็กน้อย สอบถามนายธวัชชัยจิตหานอายุ ยี่สิบห้า ปีคนขับรถส่งของทราบว่าก่อนเกิดเหตุตนเองกับเพื่อนรวมสามคนเพิ่งกลับจากส่งของให้ลูกค้าพอมาถึงจุดเกิดเหตุมีฝนตกลงมารถเก๋งคันหน้าเลี้ยวเข้าห้างกระทันหันจึงเหยียบเบรกทำให้รถเสียหลักไปชนกับรถเก๋งสีดำอย่างจังก่อนที่รถส่งของจะพุ่งตกลงคูน้ำข้างทางแต่เคราะห์ดีที่ทั้งสามคนอาศัยจังหวะกระโดดลงจาก
รถได้ทันและได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ที่จังหวัดจันทบุรีเกิดอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกมังคุดเสียหลักพลิกตะแคงอยู่ข้างทางถนนสายจันทบุรีสระแก้วในพื้นที่หมู่สามตำบลมะขามอำเภอมะขาม
ทำให้ผลไม้ที่บรรทุกมาตกกระจัดกระจายรถกระบะได้รับความเสียหาย
ภายในรถพบนางสาวสุธัญญาศรีเพชรอายุ ยี่สิบ ปีคนขับรถกระบะ
ซึ่งกำลังตั้งคันเก้าเดือนและคนงานนั่งมาด้วยอีกสองคนได้รับบาดเจ็บ
ก่อนเกิดเหตุรถกระบะคันนี้บรรทุกมังคุดมาเต็มคัน
กำลังไปส่งที่อำเภอท่าใหม่โดยขับอยู่เลนขวา
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุหักพวงมาลัยออกเลนซ้ายทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคงตกลงข้างทาง

ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยและไม่มีทรัพย์สินราชการเสียหาย
เสียหลักพลิกตะแคงบนถนนมิตรภาพ
ในพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชศรีมา

ทำให้ถังแก๊สที่บรรทุกมาเต็มคันตกกระจัดกระจาย
รถได้รับความเสียหายยางล้อหลังขวาระเบิด
นางวาสนาอินเป้าอายุห้าสิบหกปีคนขับรถบรรทุกแก๊ส

กำลังขับรถบรรทุกถังแก๊สไปส่งที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุยางล้อหลังด้านขวาระเบิด

เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ

และถังแก๊สเกิดระเบิดขึ้น